ขอเริ่มในประเด็นเรื่องของการเมืองกันเลยดีกว่า

เออสบายใจให้ติดตามกันแบบสบายใจก่อน
เพราะฉะนั้นมอบความสบายใจให้กับคุณผู้ชมกันหน่อยนะคะ

กลางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ซักฟอกยาวคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีชวนไม่จำกัดเวลา
พร้อมเปิดทางแข่งวิสัยทัศน์คือ
ประธานสภาก็คือคุณชวนหลีกภัยในหัวชวน
บอกว่าไม่จำกัดเวลาเรื่องของการเอ่อ

นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้าของประเทศไทยใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนที่สามสิบต่อหรือเปล่า

ประเด็นนี้แหละนี่แหละคุณนักข่าวก็เลยไปถามค่ะ
ที่จะถูกเสนอชื่อในวันประชุมก็คือวันที่ห้ามิถุนายนนี้
ท่านเป็นแคนดิเดตนายกท่านจะไปไหมคะ
ท่านจะไปรัฐสภาอันทรงเกียรติไหมคะ
ไปแสดงวิสัยทัศน์ไปโชว์วิสัยทัศน์ไหมคะ
นายกบอกว่าผมเนี่ยพูดมาห้าปีแล้ว
พูดมาห้าปีแล้วยังต้องพูดอีกเหรอ?
คำถามคือ พูดอะไรคะพูดวิสัยทัศน์ที่มีหรือไม่มีให้พูด
ไม่แน่ใจเอาล่ะแต่ว่านายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าไม่ไปแน่นอน
ฟังเสียงท่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็เรื่องของโหวตนายกผมไม่ได้เข้าไปโหวตในสภาเขาด้วยสินะ
เขาจะไปดูสะพานตรงไหนนะ

ขณะที่ความคืบหน้าในการโหวตเนี่ยนะต้องบอกว่าก็พรุ่งนี้นะ
ห้ามิถุนายนนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรบอกว่า
ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกแล้วก็จะให้สิทธิ์สมาชิกใช้เวลาอภิปรายเต็มที่เลย
คือแบบเอาเต็มที่เลยกี่วันก็แล้วแต่เลย
ค่ะ ไปฟังเสียงไปฟังเสียงไหมไปฟังเสียงคุณชวนนะฮะ ไม่ไม่เป็นไรนะใช้เวลา
ได้เต็มที่ ท่านมี limit ไหมคะว่าถึงเมื่อไหร่หลังเที่ยงคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันจะ ยาวนาน กี่ วันก็ได้ ท่านคะทีนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาค่ะจำเป็นต้องไปปรากฏตัวในสถานที่การโหวตด้วยไหมอะคะ ก็แล้วแต่ กฎหมายไม่ได้ห้าม นี่เราคงไม่ต้องรอลุ้นเหมือนหวยสามสิบล้านเนาะ เออจริง

คงไม่ข้ามปีนะแต่ท่านบอกว่ากี่วันก็ได้ แล้ว

แล้วแต่ว่าแคนดิเดตจะมาหรือเปล่าแล้วแต่ด้วย
คือเรื่องของมาไม่มาเนี่ยนายหัวชวนบอกว่า
ตามกฎหมายตามข้อบังคับของการประชุมรัฐสภาเนี่ย
ไม่ได้มีข้อกำหนดไม่ได้มีกฎหมายรองรับไว้ว่ามาหรือไม่มา

แต่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของบุคคลนั้น
ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
พิจารณาเอาเองเลยว่าจะมาหรือไม่มา
แต่พลเอกประยุทธ์ตอบชัดเจนแล้วว่าคือไม่มานะคะ
แต่ทีนี้ทีนี้ทีนี้พักพลังประชารัฐที่เป็นคนเสนอชื่อ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปเนี่ย
เขาก็ยังเดินหน้าต่อเนื่องเลยนะคะ
เดินหน้าที่จะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
พยายามที่จะรวบรวมเสียงให้ได้เสียงมากที่สุด

เมื่อวานเขามีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
นำโดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
แล้ววันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
กับห้าพักการเมืองนะคะที่จะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่ง

คุณผู้ชมดูตามหน้าจอเลยนะคะ
พักรวมพลังประชาชาติไทยของใครคะ

พลังท้องถิ่นไทยของคุณชัดเตาปูน

และพักประชาชนปฏิรูปของคุณภัยบูลนิติตะวัน
ทีนี้เนี่ยคือทุกคนเขาก็หวังแล้วค่ะว่า

เพราะคุณอุตมะสาวนายนบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
อยากจะให้มันจบสักทีอยากให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าให้ได้
อยากให้ประเทศบริหารไปข้างหน้าให้ได้
เพราะตอนนี้ประชาชนเขารออยู่เรื่องปากท้องเนี่ย
จะรอช้าต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะคะแต่

พักภูมิใจไทยกับพักประชาธิปัตย์อะ

ประชาธิปัตย์มีสสในมือห้าสิบสามที่นั่ง
พักภูมิใจไทยมีสอสอในมือห้าสิบเอ็ดที่นั่ง
รวมกันแล้ว หนึ่งร้อยสี่ ที่นั่งจะเทไปฝั่ง
พลังประชารัฐหรือฝากฝั่งประชาธิปไตย
พักเพื่อไทยเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ

เพราะว่าจริงก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ภูมิใจไทยจะตัดสินใจเข้าร่วมเหมือนกันนะ

นายจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักประชาธิปัตย

ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยว่าจะยกมือสนับสนุนให้ใครเป็นนายก

ก็วันนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้เลือกนายกใช่ไหม

คือทำอะไรใกล้อย่าไปคิดนาน
แต่มันมีสัญญาณที่ไม่ค่อยสู้ดีออกมานะคะ
คือเดิมทีเดียวบอกว่าจะไปร่วมกับฝากฝั่งพักพลังประชารัฐใช่ไหม
ล่าสุดรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์คุณสาธิตปิตุเตชะบอกมา
บอกว่าเหมือนจะไม่ไปร่วมแล้วนะ
ซึ่งถ้าเอาหัวหน้าพักเอาความคิดเห็นหัวหน้าพักก่อนนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวรอฟังความชัดเจน
ในการร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐ
แต่อย่างที่บอกว่าเสียงข้างในเขาเนี่ย
ส่วนหนึ่งไปแล้วแต่ก็ต้องรอมติพัก
หนึ่งในนั้นก็คือนางมริกาบุญมีตระกูลมหาศุกร์นะคะ

ทวิตข้อความชัดเจน
ร่วมรัฐบาลกับลุงค่ะไม่มีอย่างอื่น
ประเทศต้องเดินหน้านายกมาจากรัฐธรรมนูล
ประชาธิปัตย์ก็นักเลงพอคบได้ใจถึง
แถมยืนยันกับสื่อมวลชนด้วยนะว่า
หลังประชุมกรรมการบริหารพักในวันนี้

คุณผู้ชมที่นักข่าวเรียกว่าพี่ติ่ง
พี่ติ่งเนี่ยคือคุณมันลิกาเนี่ยชื่อเล่นว่าชื่อติ่งนะ
ต้องตกใจนะคะว่าติ่งอะไรนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่า
ร่วมรัฐบาลกับลุงตู่สำหรับคุณติ่งมาริกา
จากภักดิ์ประชาธิปัตย์
ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวจากอดีตสมาชิกพักนะคะ
นายพิเชษพันวิชาติกุลโพสต์ข้อความเหมือนกันบอกว่า
การเมืองไทยคนดีอยู่ไม่ได้

คือก่อนหน้านี้นายพิเชษเคยโพสต์ข้อความในลักษณะนี้มาแล้วค่ะว่า
ชีวิตอภิษฎเกิดมาเพื่อเป็นสอสอและเพื่อประชาชน
โปรดอย่าลาออก
โพสต์มาแบบนี้คือตอนนี้ประชาธิปัตย์เนี่ย

สองความเห็นในพักเนี่ยมันจะแตกเป็นสองฝ่ายมากน้อยขนาดไหน
และสามมาประเด็นใหม่คุณอภิษฎจะลาออกเหรอคะ
นี่คุณคือเขามีการปรับภูมิทัศน์แล้วนะ
ผนังผนังรั้วของประชาธิปัตย์มันร้าวไง
มันร้าว มันร้าวด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าร้าวเหมือนในพักหรือเปล่านะคะ
ภูมิทัศน์แล้วก็ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหมนะฮะ
ไปดูอีกหนึ่งท่านนะครับทางด้านของท่าทีของนายอาทิตย์อุรายรัฐ
อดีตประธานรัฐสภานะปัจจุบันก็มีตำแหน่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตนะ
ก็โพสต์ข้อความเหมือนกันเนี่ยฮะชวนให้ตั้งคำถาม
บอกว่าข่าวน่าสยองประชาธิปไตยในฝันยกมือทุกครั้งอย่างต่ำห้าล้าน
โอ้โหเหมือนการทิ้งบอมเอาไว้อะไรคือห้าล้าน
ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการยกมือโหวตนายกพรุ่งนี้หรือเปล่านะ
ล้านก็ไม่รู้ว่าจะโหวตให้ฝั่งไหนก็ติดตามกันดู